ต่อกันที่หนุ่มฮอตคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับสามีแห่งชาติ สองพันสิบแปด คนล่าสุด

สินนะคะหรือว่าฟิล์มธนพัฒน์ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจ

ตอนนี้กลายเป็นลูกรักของคุณบอยทะกลเกียรติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ตัวเองก็ไม่ติดขัดอะไรเป็นเพราะอะไรไปฟังกันเลยจ้า
ก็เคยทำงานกับฟิล์มมานะครับ

แล้วก็เห็นเขาเล่นอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับ
แล้วเราก็รู้ว่าฟิล์มเป็นคนที่ตั้งใจในเรื่องของการแสดง

เขาก็โอ้ดีเลยครับ
คือปกติเนี่ยพี่บอยจะไม่ค่อยยอมรับแบบเต็มปากเต็มคำว่าใครเป็นลูกรักของเขานะคะ

ฟิล์มจะว่ายังไงเกินหน้าเกินตานักแสดงรุ่นพี่หรือรุ่นเดียวกันหรือเปล่า
ให้หนุ่มฟิล์มเนี่ยมาบอก ให้เราฟัง ดีกว่ายิ้มกว้างเลยเนี่ย
ว่าดีใจหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หรอกผมว่าเขาก็รักทุกคนเท่ากันแหละ
คือผมอยู่กับที่นี่มาสักพักนึงแล้วผมรู้สึกว่า
ผู้ใหญ่ให้โอกาสทุกคนเท่ากัน
ขึ้นอยู่กับว่าใครจะทำโอกาสที่มีอยู่ในมือเนี่ยได้ดีแค่ไหน

ขึ้นอยู่กับว่าตอนที่ได้ทำงานแล้ว
ใครจะทำออกมาได้ดีที่สุดแค่นั้นเองครับ
โอกาสได้มาเท่ากันอยู่ที่ว่าคุณจะพิสูจน์ฝีมือให้เขาได้เห็นหรือเปล่า
แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าฝีมือทางการแสดงเป็นที่ประจักษ์แล้วล่ะ
เล่นให้คนรักกันทั่วบ้านทั่วเมืองได้ขนาดนี้
ยังไงเล่นละครถึงได้เป็นสามีแห่งชาติไปแล้วแบบนี้
คือฝีมือทางการแสดงเนี่ยก็ว่าดีแล้วนะ